ข่าวแรกขอเริ่มที่จังหวัดฉะเชิงเทราก่อนก็แล้วกัน
ไม่รู้โดนตัวไหนมา ไม่รู้โดนตัวไหนมา ค่ะ

ไปไหนคะ

ไปนอกโลกพอกลับมาถึง ปั๊บไม่ใส่เสื้อใส่ผ้าเลยล่อนจ้อนเดินอยู่ โอ้โฮค่ะ

หลังจากรับแจ้งเหตุนะครับนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
โอ้โหนี่ต้องเอาช้างใหญ่ปิดแต่ลองคิดดูเพราะเขาแก้ผ้าทั้งตัว
นะครับนี่คือหลังวัดสว่างอารมณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะ
สถานที่ที่ชาวบ้านระบุว่าพบเห็นผู้ชายเดินแก้ผ้าโทงโทงอยู่ครับ
พอไปถึงครับไปเจอชาวบ้านจับกลุ่มคุยกับผู้ชายคนดังกล่าว
โดยผู้ชายคนนี้เนี่ยสักชิ้นก็ไม่มีนะครับหมายถึงเสื้อผ้านะฮะ
รูปร่างท้วมหน่อยอายุประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีได้
ชาวบ้านต้องเอากันอุจาดเอาเสื้อเอาผ้ามาให้ใส่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหนผู้ชายคนนี้ก็พูดจาวกไปวนมา
บางคำถามนิ่งเงียบไม่ตอบซะอย่างนั้นนะครับ
พอถามมากเขาบ่นปวดหัวนะอย่าถามปวดหัวนะครับ
แล้วก็บอกมาเองบอกว่าอ๋อผมไปนอกโลกมา
โอ้โหนักข่าวเราก็อยากจะถามต่อว่าไอ้นอกโลกมันเป็นยังไงครับลองฟังดูฮะ

ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอาการทางจิตหรือไม่ก็เสพยาเสพติดมา
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะนำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ
แล้วก็คุมตัวเอาไว้ก่อนเพราะว่า แก้ผ้ามาแบบนี้ ไม่รู้ไปกระทำอนาจาร
หรือทำอะไรยังไงใครมาหรือเปล่าถ้ามีประชาชนดูข่าวนี้นะครับ
แล้วไปโดนคนนี้ทำอะไรมานะครับก็ไปได้ที่สพบังน้ำเปรี้ยวนะฮะ
ก็ไม่ปกติแล้วล่ะค่ะนะคะไม่สวมเสื้อผ้าด้วยแล้วไปดาวอังคารมาด้วย
ก็ต้องอยู่กับตำรวจก่อนนะคะแบบนี้นะคะส่วน